สงกรานต์วันนี้คุณต้องมาช่วยผู้หญิงในการหาคู่นะ

นี่ถ้าเกิดว่าผู้ชายด้วยกันเนี่ยมันจะมองกันออก

เออเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นหน้าที่คุณเลยที่จะแบบว่า
เฮ้ย คนนี้มันมีแววแบบนี้แบบนี้เตือนกันเขาเลยคนนี้

เชิญพบกับสาวโสดของเราได้เลย
กวางค่ะ กัญญาพัฒน์ทรงทับทิม
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อาชีพนางเอกลิเกค่ะ
เล่นลิเกตั้งแต่ช่วงอายุเก้าขวบเลยค่ะ
เป็นนางเอกตั้งแต่ต้นเลย
โสดมานานหรือยังก็หกเดือนได้ค่ะ

พอคุยดูปุ๊บสองเดือนเท่านั้น
แต่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ซื่ออย่างที่เราเห็น
แต่เราก็ให้โอกาสเขา
จนมาวันหนึ่งมีผู้หญิงมาเปิดตัวกับเราอะค่ะ

ถ้าเขาไม่ได้กวางก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็เลยเป็นปัญหาที่ต้องเลิกลากันไป
สเปคที่ชอบก็คือกวางชอบผู้ชายที่มีเสน่ห์
จะเกาหลีก็ได้ จะคมเข้มก็ได้แล้วแต่

พอเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์มันน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบดูสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่
เราอยากรู้ว่าดวงคู่ของเราอะ
มันเป็นไปในลักษณะแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

กวางอาจจะมาตามดวงของกวางก็ได้

วันนี้ขอมาเจอคนจริงใจสักคนนะคะ

อ เพราะว่าหนูเป็นเหยื่อที่น่ารัก

พูดอย่างนี้น่ากลัวทุกทีเลย

ถึงเสียงจะไม่อร่อย

พอจบคำวอนที่อ่อนหวาน
ขอเพียงรางวัล

อันนี้โจ๊กค่ะโจ๊ก

คราวนี้รายการของเราดวงสมพงษ์เนี่ยนะครับ

ที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง
ส่วนมากที่ผ่านมาก็คือกวางคบกับคนวงการเดียวกัน

มีรักแรกอายุเท่าไหร่ครับรักแรกของกวาง สิบแป

เท่าอายุพี่เลย
อ้วกทำไมกวางจะอ้วกทำไม
อยู่วงการบันเทิงมันต้องเสแสร้งให้ได้
ไม่เอาอาการอย่างนี้ออกมาจะอ้วกทำไม
พอแล้ววิลลี่พี่อายเขาพี่อายเขาอายไงต่อครับไงต่อ

นานหน่อยทีนี้เราแบบเรารู้สึกเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เหมือนเขาแบบนอกใจเก่งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ เลยอยู่บนระเบียงบ้านชั้น อ่า

หมอก็ต้องสั่งให้กายภาพแล้วก็ค่อยๆฝึกเดินค่ะ
Hurt เรียก ร้องความสนใจ คือผู้ชาย ยืน

ผู้ชายกำลังจะไปงานกำลังขับรถออก
แล้วหนูก็กระโดดตุ้มเลยแล้วเขาก็ขับรถไป
ไม่แต่ว่าที่ที่หมายถึงว่าที่เขาไปอะ
เป็นเพราะว่าเขาไปเจอแค่แม่ยกหรือเปล่าหรือว่าเขานอกใจเลยคะ
นอกใจเลย อะค่ะ ใช่ อ๋ อ
เขารู้สึกเสียใจ ไง ซึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวกับแม่ยกด้วย
เกี่ยวกับแม่ยกไหมก็เกี่ยวบ้าง
แต่เรื่องนอกใจก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน
บางทีคือแบบเวลาเวลาเราไปเที่ยวหรืออะไรมันไม่มีให้เรา

ก็เลยรู้สึกน้อยใจ น้อยใจตรอมใจ
นี่เขาทำร้ายจิตใจของคุณมานานพอสมควรแล้ว

ปีกว่าวันนี้เราจะเยียวยาหัวใจที่มัน

กวางชอบผู้ชายที่แบบดูมีเสน่ห์
เป็นผู้ใหญ่ให้มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความรับผิดชอบพอ
เพราะว่าหนูก็เป็นเสาหลักของครอบครัวตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีใครสักคนจริง ๆ เข้ามาเนี่ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีเพื่อนสองคนที่จะให้ ปรึกษากัน เป็นตัวช่วย
เดี๋ยวผมจะ บ้าง อ่า ให้ สงกรานต์เนี่ยดูผู้ชาย ว่าผู้ชายแนวไหนที่ไม่เหมาะกับคุณ ค่ะ
ส่วนให้ซานิบอกว่าถ้าหนูไม่เอาซานิเอาเอ

รอที่ เหลือเลย นะครับผม อ่ารอยที่เหลือ โอเคนะ

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้งสี่คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
ผู้ชายคนแรกเนี่ยนะเป็นวิศวกรออกแบบระบบระบายอากาศ
ขอต้อนรับคุณก้อง
ก้องครับ ผมเป็นวิศวกรออกแบบครับ
ผมทำเกี่ยวกับงานระบบระบายอากาศนะครับ
ก็คือจะทำให้บ้านหรือโรงงานไม่ไม่เกิดความร้อนสะสมครับ

อีกเรื่องหนึ่งคือผมชอบธรรมชาติมากเลยครับ

ผมมีความฝันอยากจะสแตมป์ในหนังสือ
เดินทางอุทยานให้ครบภายใน สอง ปีครับ
ได้ยินมาว่าคุณเป็นพวกสายป่าชอบแคมปิ้ง

อยากจะชวนน้องกวางไปเที่ยวด้วยครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปแคมปิ้งกับกวาง
ลำบากเหลือเกินทางซ้ายมือของเต็นท์เรา

ตอนเย็นห้าโมงเย็นกวางต้องไปอาบน้ำ

คุณจะหันหน้าเข้าน้ำตกหรือคุณจะหันหลังครับ

หันหลังครับ หันหลังผมถือกระจกไว้
โอ้ โอเค ไม่ธรรมดา กวางเขาอยู่กลางเขา ก็สบายเลยค่ะ คุณลำโชว์เขาได้ไหม คุณจะต้องโชว์ให้เขา
เนี่ยสายตาคุณน่ะงงๆตลอดเลย

อ้าวแตงแตงแตงแตง
แต่งแต่งแต่งแต่งแต่งแต่ง

อยากชวนเขาไปเที่ยวแล้วก็อยากให้เก็บไว้พิ
จารณาด้วยนะครับผม โอ้ยออกมาแบบน่ารักเว้ยดูไม่มีพิษมีภัยดี

เอาล่ะอีกคนนึงครับเป็นเทรนเนอร์
เขาจะช่วยฝึกฝนให้คุณเนี่ยแข็งแรง
ไปเล่นลิเกหรือทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่เหนื่อยอีกต่อไป
ขอต้อนรับคุณฝ้ายครับเชิญ I've been taking taste on the canvases I painted. I just spent the rain day, shit I can't afford, but that's the price I pay for the memories I'm making. I've been
คุณฟ้าย
สวัสดีครับผมฝ้ายนะครับเป็นเทรนเนอร์ครับ
ก็ train ทั้งเรื่องออกกำลังกายแล้วก็ดูเรื่องอาหารด้วยนะครับ

เรื่องการกินผมก็จะกินตามตารางอาหารที่ตัวเองจัดเตรียมไว้ตลอดเลยครับ

เพราะว่าเวลาไปเที่ยวก็เหมือนแบบไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็
เสียตารางอาหารที่เราจัดเตรียมไว้ด้วยครับ
ถ้าเกิดแฟนจะชวนไปกินอาหารอะไรอย่างนี้
ก็ได้ตลอดนะเพียงแค่เหมือนแบบ

เคยดูหรือคะเคยดูหรือ

เฮ้ยผมยังไม่ได้ให้คุณคุยกันเลยคุณนี่
อันนี้คือถามไม่เผื่ออีกสองที่จะออกมาเลยอะ

คุณเล่นไวมากอะมากมันยิงก่อนเลยอะ
เห็นบอกว่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
แล้วก็เคร่งเรื่องของการกินอาหารอย่างมาก

ก็เป็นตารางที่เราวางไว้เหมือนหนึ่งสัปดาห์

เวลากินก็คือต้องชั่งทุกอย่างเหรอคะ?

เราก็ฟิตไว้ตอนเช้าเราก็เอาออกมาทำเป็นมื้อเป็นมื้อของเรา
แล้วคุณจะซีเรียสขนาดว่าเป็นแฟนกับคุณกวางแล้ว

ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดอยากกินก็จะเตรียมให้
นี่ เดี๋ยวนะฮะ คือตอนนี้ผมผมรำคาญแขกรับเชิญมากเลยฮะ
ทำไมอะ เวลาพูดเลย คือ
ผมบอกให้รายการนี้ไม่ต้องเตรียมอะไร

หน้าตาอาจไม่ละมุนแต่ใส่ใจคุณตลอดเวลานะครับ
นี่ โอเคครับขอบคุณมากครับคุณฝ้าย
ฝ้ายคนที่สองนะครับคนที่สอง
มาถึงหนุ่มโสดคนที่สามของเราบ้างครับ เป็น ใครครับ

คนนี้ถ้าคุณเป็นคนชอบให้เขาถ่ายรูปให้แล้วก็

ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับหนุ่มโสดคนที่สามคุณโบ๊ท
โบ๊ทครับ เป็นช่างภาพแล้วก็ทำกราฟิกด้วยครับ

ถ้ามีปัญหาอะไรผมก็จะเคลียร์ตรงๆเลย

เพราะผมไม่อยากปล่อยมันเป็นปัญหา

รับจ้างถ่ายภาพในสตูดิโอหรืออะไรยังไง

ทำไม ทำไม เขินครับผม ทำไม

ถ้ากวางถ้ากวางเหลียวหลังคุณจะทำไง

จิตใจมันบริสุทธิ์

เคยดูแค่ในทีวีครับผม อ๋อ

มีเฮ้ย เล่นกันเข้าไป อะไร

อาชีพของเขาเป็นทั้งพิธีกร เอ็ม ซี และนายแบบ

ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับทาโร่

ครับทำงานเป็น เอ็ม ซี นะครับที่คู่กับ ดี เจ ตาม
บันเทิงต่างๆครับ ผมเป็นคนที่คุยเก่ง entertain เก่ง เลยถึงชอบ
มาทำงานในด้าน entertain เวลาทำงานนะครับผมคนที่
ขี้อ่อยขี้อ้อนมากส่วนชีวิตจริงนี่ก็นิ่งๆติ๋มๆเจียมๆมากครับ ผม
ผู้ชายขี้สำอางมากเป็นคนที่ติดลิปมันมาก ต้องบอกเลยว่าลิปมันผมมีทุกที่ทุกซอก
หลืบถ้าขาดลิปมันไปก็เหมือนกับว่าขาดคนดูแลเลยนะครับ
อะไรคือสิ่งที่คุณมีคุณสมบัติเหนือกว่าผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้อีกสามคนครับทาโร่
ถึงผมเนี่ยจะไม่ใช่หุ่นเทรนเนอร์ใช่ไหมครับ
ครับ ถึงคุณผมไม่ผอมแต่หอมไม่เบื่อนะครับ โอ้ยชอบอะ ถึงขั้น
โอ๊ยชอบอะฮะถึงค่าตัวผิดเลยทีเดียวนะฮะอย่างมันถ้ายังไม่ทางทำอะไรเลยก็ชวนเค้าแหละ

เจอกันครั้งแรกใครเบอร์หนึ่ง กล้องค่ะ เบอร์สองใคร ฝ้ายฝ้ายเบอร์สอง ฝ้ายค่ะ พี่ ฝ้ายเบอร์สองที่สาม
ทาโร่ ทา โร่เบอร์ สาม ทา โร่

ทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้
ก่อนที่เราจะไปดูดวงของหนุ่มๆทั้งสี่คน
ผมอยากรู้ว่าราศีไหนดวงดีปังๆบ้าง

ราศีอันดับสามครับราศีอันดับสาม คือราศีเมษ ดีเรื่องชื่อเสียงและความก้าวหน้า

อันดับสองคือลัคนาราศีธนู เรื่องโชคลาภเรื่องความรักเงินทองชื่อเสียง อืม
อันดับหนึ่งมีสองราศีเลย คือลัคนาราศีกุมและอีกอันหนึ่งคือลัคนาราศีกันครับ ครับ
โชคลาภดีก้าวหน้าสำเร็จการ งานดี มากเลยอันดับหนึ่งอ๋อ โอ เค

หนูเกิดสิบตุลาถือว่าเป็นกัน

เธอจะมีโชคลาภอ่ะสารนี้เออ

จารย์ติ๊กครับเราเช็คดวงก่อนเลยดีกว่า คราวนี้

หนุ่มโสดทั้งสี่คนอยู่ที่กวางเลือก

ทะเลาะเกิดวันอะไรครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์

เสาร์เลขเจ็ดเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ

วันเสาร์เขาเนี่ยพลาวนะเจ็ดอยู่คู่แป
เขามีวิธีการซิกแซกจะไปไหนเขารู้จักรู้
เข้าหาคนไหนเข้าหาใครเขามีเทคนิคในการจะเข้าไปหาใคร

แต่ว่าเขาเสียหายเรื่องอะไรเรื่องอารมณ์

เพราะฉะนั้นอย่างหงุดหงิด โอเค อย่างหงุดหงิด แต่ในมือขวาเขานะครับจริงๆแล้ว
สัญญานั้นเขามีวงพระรหัสอยู่นี่

คนมีคุณธรรม ยิ่งบั้นปลายยิ่งผู้หญิงเยอะผู้หญิงให้โชค อืม
ผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยเขามาให้โชคคือการ งาน ให้โชค

อีโก้อะเขาแบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
กวางรู้แค่นี้ก่อน
คนต่อไปใครครับคุณกวางครับเลือกเลยฮะ

แล้วก็เขาชอบของสมัยใหม่ modern

โอ้โห พูดน้ำไหลไฟดับ

แต่ที่สำคัญเขามีพรสวรรค์เรื่องการเจรจาการพูดดีมาก

เขาเป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเนี่ยนะ ครับ

วันศุกร์เขาเป็นคน service mind ดีมาก

เจ้าตามีสัญญาณแตกหักสูงมาก

ตำแหน่งเส้นวาสนาเขาดีแล้วก็
แต่ตัวเองตัวเขาเองรักตัวเองมากกว่า
ปลายเส้นหัวใจอยู่เนินเสาเนี่ย

เขาเป็นคนใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ

อารมณ์ อารมณ์เป็นหลักไว้ก่อน อ่าเอาละมา สุดท้าย คุณก้องครับเกิดวันอะไรฮะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ อารมณ์เป็นหลักไว้ก่อนเอาละครับ มาที่คุณก้องบ้าง จันทร์ครับ
นี่ไม่เชื่อไอ้นี่นักต่อต้านตัวเจ้าตาเป็นคนคิดการ
เป็นนักวางแผนเขาทำอะไรเกิดการวางแผนทั้งนั้น
เขามือเป็นผู้กระทำต้องทำงานต้องต้องเหนื่อย

แต่มีสัญญาณอยู่สัญญาณหนึ่งในมือขวาเขา
มีอาทิตย์ออกจากเสาเนี่ยเขาฟุกฟุกเนี่ย
โชคดีเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่าง

เพราะฉะนั้นมีหลายแบบให้เลือกวันนี้กวาง
น่าจะมีในใจแล้วล่ะเพราะว่าถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจ
คุณมีในใจหรือยังว่าจะตัดของใคร

คุณกวางครับตัดดอกกุหลาบหนึ่งคนให้กลับบ้านไปครับ

โดยโดยว่าพวกเราจะบริเวณแก่คลิปเดี่ยว
ที่จะมาร่วมที่จะเป็นครั้งนี้

สงสัยบริเวณที่ได้

แต่ว่าด้วยอาชีพการงานเขา

แล้วด้วยแบบเขาต้องเจอผู้หญิงเยอะอยู่แล้วค่ะ

ต้องเจอผิดหวังเราอาจจะต้อง หึงด้วย อะไรอย่างเงี้ยไม่

โอ้สเปคใกล้เคียงเกินไป

หนุ่มโสดจะต้องอกหักอีกหนึ่งคนเพิ่มเติมขึ้นมา

คนได้อกหักอย่างแน่นอนนะครับ

ล้วงลับ รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา

โสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
เราจะเริ่มสัญญาณล้วงลับของเรากับ

คุณกวางอยากจะเริ่มที่ไข่ครับ

อาทิตย์หนึ่งปาร์ตี้กี่ครั้งคะ โอ้

ใช่หมายถึงไปเที่ยวผับกินเหล้า

เที่ยวทุกวันเลย เที่ยว จนเบื่อเที่ยวทุกวัน เลย
เบื่อแล้วก็ เบื่อเลยก็เข้าป่า

วีรกรรมตอนที่เมาที่สุดเลย

ไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย ใช่ อ๋อโอเค

อย่างที่ส่งบอกว่าพวกแคมปิ้งอะอุปกรณ์ต่างๆอะคือแพงหมดที่บอกอะ อ่า
แต่ว่าอยากรู้เรื่องการใช้เงิน เพราะว่าแบบแบบอย่างช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
มีชิ้นที่แบบแพงที่สุดอะเท่าไหร่
รองเท้าแพง สุดก็สองหมื่นกว่าบาทครับ รองเท้า
โอ้ มึงก็โอเค ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยติดแบรนด์เท่าไหร่ครับ เป็นคนติดแบรนด์ไหมครับ
ต้องถามว่าของที่คุณใส่เนี่ยเป็นของของคุณหรือเปล่า
ของผมหมดเลยครับ แล้วก็ มี สิ่งเดียวที่ถอดก็คือนาฬิกาที่เหลือใส่นอนหมดเลย ของคุณ หมดเลยนะ ฮะ อ๋อใส่

ใส่ยากเวลาสมมติว่าถอดไปเวลาจะกลับมาใส่มันบางทีจะเกี่ยวอะไรมันหงุดหงิด

ถ้าแฟนบอกว่าถ้านอนต้องถอดให้หมด คุณถอดไหม

ดูซิว่าใครจะเยอะกว่ากัน แล้วแต่นะกวางแล้ว

สองอาทิตย์สามอาทิตย์

ผู้ชายคนต่อไปครับใครดีครับคุณกวาง

ผมอยากรู้ว่าขนาดของคุณนี่เท่าไหร่ฮะ
เออ ขนาดโลก

สามเจ็ดสามแปดประมาณนี้ สามเจ็ดหรือสามแปดประมาณนั้นประมาณนั้น สามเจ็ด

แบบผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาชอบแบบว่าให้มีแบบสะโพก

ก้น ขึ้นหายใจออก เก่งนะ

ครั้งหมดแรงก็ได้ครับ สิบครั้ง

คุณชอบผู้หญิงมีก้นไหมคะ ก็นิดนึงครับ

ก็นิด นึงครับตกใจ

เป็นคนรักษาสุขภาพดูแลหุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ

กวางจะกินหมูกระทะสามวันเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไง
เป็นไงเจอแล้วเป็นไง

ออกกำลังกายแล้วตัวเอง อ้วนขนาด เอออย่างเงี้ยมีไหม ไม่บัง อะไรเนี่ย เอาเรื่องที่บ้านมาพูดเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่

วิตคู่คุณ ไม่มี มีไหม ไม่มีไม่ ใช่ปัญหา อวบหรือผอม ไม่มีนะครับ ชอบผู้หญิงอวบหรือผอม ชอบแบบนี้ มันไม่คุยแล้วอย่างเงี้ยมันไม่คุยแล้ว

กับที่ครับมาถึงคนสุดท้ายแล้วนะครับ

ถ้าคนจะยืมตังค์ไปใช้ในสิ่งที่มีประโยชน์อะ

เป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อของสุรุ่ยสุร่ายครับ

ทำงานเองหรือว่าขอเงินพ่อแม่คะ

บางทีอาจจะเกร็ง ครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับ
ที่จะมายิงคำถามขอต้อนรับคุณเชนธนา เตรียมหงายท้องเลยครับที่เชิญคุณเชนมาเนี่ยเพื่อยิงคำถาม
จากคนที่มีประสบการณ์เรื่องของความรักการใช้ชีวิตมา อยาก จะถามอะไรเขา ครับอืม นี่ ได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าในฐานะที่มีครอบครัวแล้ว นะฮะจริงๆแล้วแบบเอ้ยตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้นอนด้วยกันเนี่ยนะฮะก็อาจ ครับ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากนะฮะ มันจะมีคำถามเด็ดคือ

ครับเพราะว่าผมเป็นคนนอนหลับสนิทครับผม

คือ คือกลหรือฟ้าผ่าหรือว่ามึงจะ
บ้านพังหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจ

ไม่มีฟื้นเลยเหรอคือเสียงอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถปลุกคุณได้ อ่าไม่มีผลไม่มี ผลไม่ตื่นเลยครับผม

ไอ้บอก อย่าไปทำงานอย่า
คุณรู้จักแม่เขาเหรอนี่คุณรู้จักแม่เขาเหรอ
ข้างบ้าน โอ้อยู่ข้างบ้านไม่มีปัญหาเลย
มีปัญหา ครับ เพราะฉะนั้นนอนได้ทุกที่ ใครต่อคุณกวาง

ก้อง ว่า ไงครับนอนกลน มีปัญหาไหมคุณ ก้องครับ
ไม่น่ามีปัญหาว่าผมจบจบช่างมาครับผม

เฮ้ย เฮ้ยทำไมกล้องยิงแต่ของน่ารักแบบนี้ทั้งวันเลยอะ โอ้โห

เป็นคนไม่กลครับแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ผมผมผ่านมาแล้วที่บ้านพ่อกลหนักกว่าเดิม

โดนกลแล้วก็โดนโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยครับก็เลยชิน

จริงๆก็ไม่มีปัญหาถ้าเกิดที่ต้นเหตุเลยก็อาจจะแบบ

ช่วยกันรักษาที่ต้นเหตุการนอนจะได้แบบว่าราบรื่นไปด้วยดี
มีกิจกรรมทำร่วมกันใช่ไหมฝ้าย
หวังไว้ว่าคุณกวางก็คงจะได้ข้อมูลไปช่วยตัดสินใจ

วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณเชนธนา

เดี๋ยวชวนมาอีกเพราะคำถามดีมากเลยนะครับผม
คุณได้ฟังคำตอบของหนุ่มโสดทั้งสามไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องตัดสินใจแล้วครับ
เพราะว่าหนุ่มโสดคนหนึ่ง จะต้องจากไปกลับบ้านไปก่อนเลยต้อง จากไป ครับ
มีไว้ในใจยัง เชิญ มีแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะ

ดีดีดี
ได้แล้ว
ไปใช่แล้ว
ไป แล้ว เกาหลีไปซะก่อนแล้วครับผมคุณโบ๊ทนะฮะ โอ้โห

ความที่เขาอาจจะมีทัศนคติที่เด็กไปอะไรอย่าง

แต่ว่าถ้าออกรายการเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบ

ก็ตัดสินณหน้าตักณตอนนี้ เท่านั้น นะครับ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่

คุณพ่อใส่กางเกงหนังมาขึ้นบิ๊กไบท์พอดีเลยอะ

เอาเป็นว่าทางนี้เหลืออีกสองคนนะ

คราวนี้ เราก็คงต้องมาดูดวงของคุณกวางกันสักนิดหนึ่งก่อนครับ ว่า
น้องกวางนี่เหมาะกับผู้ชายประเภทไหนวันอะไรดี

รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด
และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด
คราวนี้เราก็คงต้องมาดูดวงของคุณกวางกันสักนิดหนึ่งก่อน
น้องกวางนี่เหมาะกับผู้ชายประเภทไหนวันอะไรดี

น้องกวางเนี่ยเกิดวันอะไรครับ พฤ
พฤหัสนะบอกเลยคู่มิตรกับอาทิตย์
เองเป็นคนฉลาดตัวเองคิดการใหญ่ไอ้วินเทจวินเทจเขาไม่ชอบหรอกเขาชอบสมัยใหม่ modern

เดิร์นสมัยใหม่บ้านนี่ต้อง modern สมัยใหม่

แต่เป็นคู่ธาตุดินทะเลาะกันแต่ไม่มีอะไร

ไออารมณ์ในตัวนี้มันตัดสัญญานี้
แต่ว่าเจ้าตามีเกาะอยู่เส้นสมอง
เจ้าตาไปสับสนเรื่องวิธีคิด

ภาวะการสมาธิของเจ้าชะตายังไม่มีสมาธิที่มั่นคงแข็งแรงเท่าไหร่
ดูจากเส้นเห็นไหมเส้นน้องผิวขาว
แต่เนื้อเส้นเป็นสีดำเห็นไหม เออ

ถ้ามันจะใสมันสีมันจะออกจะออกออกแดงๆหน่อย

ตัวเขาเองเส้นสมองไปเป็นซ่อมเนี่ยแสดงว่าเป็นคนฉลาดทีนี้

เส้นสุขหมายถึงว่าเขามีเสน่ห์เพศตรงข้ามดีมาก

ในอนาคตเขาจะมีฐานะร่ำรวย

นี่ไปออกซะ ขี้แมงวัน ขี้แมงวัน ถ้าเกิดเอา
ขี้แมงวันตรงนั้นออกก็จะได้อยู่บ้านใช่ไหม หลัง จากที่พี่ แนะนำผมเอาขี้แมงวันผมออกไปผมยัง ดีจะดี จะดี เรื่อง
ไม่ได้ออกจากบ้านเลย เมียไม่ออกเกือบสองปีแล้วเนี่ย วนอยู่ข้างในบ้านเดินถึงหน้าบ้านแล้วก็วนกลับ เออไม่ได้ออกเลย อาจารย์ติ๊กครับบอกสิครับว่าคนไหนดวงสมพงษ์ที่สุด เมียไม่ให้ออก ดีนะให้อยู่บ้านเป็นสัมภเวสี
เขาเกิดวันจันทร์ วันจันทร์คู่ศัตรูกันเลยกับพระรหัส อาจารย์ติ๊กครับ บอกสิครับว่าคนไหนดวงสมพงษ์ที่สุด ฝ้ายดวงสมพงษ์กัน กวางเขาบอกมาแล้วนะว่าฝ้ายดวงสมพงษ์มากกว่า
แต่คุณก้องเนี่ยก็จะมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นมา

ผู้ชายสองคนนี้จะมีเอ่อเอกลักษณ์เฉพาะคนละแบบนะครับผม

การดูแลเอาใจใส่อีกแบบหนึ่ง

ส่วนของพี่ก้องเนี่ยเขาก็จะมีของเขาอีกแบบหนึ่ง
ครับ ซึ่งผมว่าเหมือนที่พี่ก้องบอกว่า
ถ้าไปก็ไปได้แต่ก็อึดอัดหน่อยทะเลาะแน่นอน

แต่ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าเรื่องแบบนั้นมันเป็นสีสันของชีวิต
ก็เป็นพี่ก้องได้แต่ถ้าคิดว่าชีวิตเรียบง่าย

ทำอะไรเป็น routine ทุกอย่างเป็น routine
มีการวางแผนนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็
เอาละครับ อยู่ที่คุณคนเดียวครับ
ดูซิว่าสาวโสดของเราในสัปดาห์นี้
จะเลือกผู้ชายที่ดวงสมพงษ์
หรือเลือกตามใจหัวใจตัวเอง
เลือกคุณไฟล์

ก็เลือกวงสั้นต้อง
เลือกคุณฝ้ายเอาล่ะและวันนี้นะครับคุณกวางนะครับก็เลือกดวงสมพงษ์ นาทีสุดท้ายทำไมถึงตัดสินใจเลือกฝ้าย?

แล้วก็ด้วยที่ดูดวงพี่ก้องไปว่าแบบเขาเป็นคนที่มีความทิศบ้างอะไรอย่างนี้

ก็แบบมีความหยิ่งในศักดิ์ศรีเหมือนกันอะไรอย่างนี้

นะฮะ แต่ว่าคือมาเลือกฝ้ายเอานาทีสุดท้ายครับผม

เลือกก็เลือกสองคนไว้เนี่ยที่เหลือเนี่ย
ไม่ได้เลือกแบบใครแบบจริงจังเพราะว่าเราต้อง
จนนาทีสุดท้ายมันยืนยันว่าใช่

ผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนุ่มโสดหรือสาวโสด

เพื่อตามหาคนที่ดวงสมพงษ์แล้วก็

วันนี้ลากันไปก่อนดวงสมพงษ์

เอ่อด้วยดวงด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลือกพี่ก้องกับพี่ซ่าอยู่แล้ว

ว่ารายละเอียดแบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันจะเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วแล้ว
แล้วถ้าเกิดดวงแบบว่า คนละทางเลยอะ
ดวงคนละทางแต่ว่าเราเราชอบคุณไปแล้วอะเออเรา ชอบคุณอ๋อ

อย่างพี่ไม่ค่อยได้เที่ยวอะแล้วถ้าแบบถ้าแบบหนูอยากไปเที่ยวอย่างเงี้ย
หนูก็เล่นลิเกบ่อยถูกปะเออ แล้วแบบอยากจะไปเที่ยวพี่จะพาหนูไปไหม อ่า
ไปไปวันพิเศษกับคนพิเศษต้องไปอยู่แล้ว
แล้วถ้าไม่ใช่วันพิเศษอะคะถ้าแบบอุ๊ยอยากไปเที่ยวอยากไปพักผ่อน

ได้ ได้ได้เราอยู่แล้วไม่ได้

กล้องไม่กัน

เชิญ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ ชื่อจริงชื่อนางสาวนิสาชนอัครปัญญาวิทย์ค่ะ

กำลังอยากจะออกแบบบ้านอยู่พอดีเลย

พี่ดูดวงตัวเองก็ยัง ดูแล้ว
เป็นยังไง I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me.

ชานมไข่มุกอร่อย แต่น้อยกว่าเรา
เฮ่ยเขามีความอ่ะ
ขอดูมือถือได้ไหมอะคะ
หน้าหน้า ไป เลย เฮ้ย หน้าเปลี่ยนเลย อะ ออก อากาศ
ตอนนี้คุณรู้สึกว่าเขาโลกๆหรอกนะ